คุณผู้ชมฮะมีความคืบหน้าเมื่อเช้านี้นะครับ
บริเวณท่าน้ำตรงจุดที่คุณแตงโมพลัดตกน้ำไปนะครับ
พี่ชายของคุณแตงโมไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

นี่คุณผู้ชมฮะโดยพี่ชายของคุณแตงโมนะครับ
ก็คือคุณดายศเดชจบนะครับ
รวมถึงภรรยาเนี่ยนะครับเดินทางไปที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ใกล้กับจุดพบร่างของคุณแตงโม
จุดนี้นะจริงจะมีแฟนคลับของคุณแตงโมนะคุณฮะ
คนที่ชื่นชอบแล้วก็คนที่มาไว้อาลัยคุณแตงโมเนี่ย
ได้ร่วมเอาดอกไม้เอาของเอาตุ๊กตาอะไรมาวางไว้
เมื่อเช้านี้นะฮะพี่ดายศเนี่ยพี่ยศเนี่ยก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณดาราสาวนะครับ
โดยพี่เขาบอกว่าแม้ว่าน้องสาวหรือว่าคุณแตงโม
จะนับถือศาสนาคริสต์แต่ตัวพี่เองนับถือศาสนาพุทธ
พี่เลยมาขอทำพิธีเพื่อความสบายใจของครอบครัวนะครับ
ระหว่างทำพิธีนะพี่ดายศเองได้นิมนต์พระสงฆ์
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณดาราสาวบริเวณท่าน้ำ
พร้อมเครื่องเส้นไหว้นะครับก่อนจะเริ่มทำพิธีกราบไหว้
แล้วก็เชิญวิญญาณของน้องสาว
จากนั้นพี่ยศพร้อมด้วยคุณไทยเอกพันธ์นะครับ
เพราะว่าอันนี้คลิปที่เห็นก็ต้องขอบคุณเลย
ทางคุณไทยเอกพันธ์ก็เป็นคนไลฟ์ด้วยนะครับ
ทั้งทางพี่ยศเองแล้วก็พี่ไทยเอกพันธ์
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ลงเรือไปทำพิธีต่อ

จุดที่พบร่างของคุณแตงโมนะครับ
โดยพระสงฆ์ซึ่งเป็นพระจากวัดท่าไม้นะ
เพราะว่าพี่ไทยบอกว่าหลวงพี่อูเทน
ท่านก็มอบหมายให้พระสงฆ์จากวัดมาทำพิธีให้นะครับ
แล้วก็ลงไปที่กลางแม่น้ำเจ้าพญา
พี่ยศขอให้น้องสาวไปสู่สุขติ
ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วแม้ถ้าเลือกได้
จะไม่ได้อยากให้น้องจากไปก็ตาม
แต่เห็นภาพดอกไม้ที่แฟนคลับเอามาวางไว้ตรงท่าน้ำ
ก็รู้สึกตื้นตันกับความรักจากแฟนคลับที่มีให้ต่อน้องสาวของพี่นะครับ
ก็คือคุณแตงโมนั่นเองนะครับ
เมื่อเช้าก็ถือว่าเป็นการประกอบพิธีในการเชิงดวงวิญญาณนะฮะ
พี่เนี่ยนับถือพุทธนะคุณแตงโมนับถือคริสต์นะครับ
พี่ก็เลยบอกว่าอยากทำเพื่อให้เกิดความสบายใจด้วยนะครับ